ซึ่งมีภารกิจหนักหนาที่รออยู่นะครับ

หลังจากที่ตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา

ประชาธิปัตย์พักที่เก่าแก่ที่สุดของไทย
ยังไม่ชนะในสนามเลือกตั้งสอสอเลยนะครับ
อะไรเป็นจุดอ่อนแล้วก็เกิดอะไรขึ้น

ทำไมพรรคประชาธิปัตย์ที่ถือว่าเป็น
พักการเมืองเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทย
ไม่เคยเอาชนะในสนามเลือกตั้งได้เลย

ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมา

แม้ในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด

แต่ก็ไม่ได้ชนะการเลือกตั้งใหญ่
คำถามนี้ผู้อาวุโสทางการเมือง

และหนึ่งในสมาชิกพักคนปัจจุบัน

ผู้นำพรรคไม่กล้าตัดสินใจ

มันเนื่องจากว่าอภิสิทธิ์ใช้คนไม่เป็น
สองเงินเราก็ไม่มี
สามแล้วก็ไม่เข้าไปคลุกประช

ดึงประชาชนเข้ามาหาเราได้

ประชานิยมอย่างที่มี
แค่คำพูดตอนนี้นะครับ รัฐบาล

ไม่น้อยนะเพื่อที่จะเพื่อ
เพื่อเพื่อที่จะ ดำเนินการตามประชาประชานิยม

ที่ว่าเราไม่กล้า
และเราก็ไม่ควรดีแล้วที่เราไม่กล้า

เรามีจุดอ่อนที่หลัก

เราต้องเปลี่ยนเรื่องการบริหารจัดการภายใน

ของภาคการเมืองทุกประเทศเนี่ยมันใหญ่มาก
มันต้องมีคนช่วยกัน คนแค่ไม่กี่คนมันไม่พอ ตาม แต่ว่าในบางเรื่อง
วิชาการรัฐศาสตร์ที่ติดตามการเมือง มองว่าเหตุผลใหญ่ที่พรรคประชาธิปัตย์
โครงสร้างราชการที่ยึดกฎหมายอย่างเดียวไม่มีความหลากหลาย
เพราะว่าโครงสร้างว่าทำองค์กรประชาธิปัตย์ที่มีลักษณะเป็นระบบราชการ
ทุกอย่างต้องเดินตามกฎระเบียบ ทุกอย่างจะต้องเป็นเรื่องของกฎหมาย
ทุกอย่างต้องเป็นระเบียบขั้นตอนเหมือนกับระบบราชการอย่างนั้น
แล้วก็ประชาธิปัตย์ก็เน้นการทำงานการเมืองในระบบรัฐสภา
ซึ่งนั่นคือการเมืองในมิติที่เป็นอดีต
แต่ในช่วงระยะเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับและจากนี้ไปสู่อนาคต
การเมืองจะยิ่งเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วย
การเมืองในมิติที่กว้างขวางมากขึ้นเช่นการเมืองในการมองปัญหาชีวิตประจำวัน
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมั่นคงทางพลังงาน ความมั่นคงทางอาหาร
การเมืองเรื่องสิ่งแวดล้อม การเมืองเรื่องเพศสภาพ
การเมืองเรื่องของความเท่าเทียมกัน การเท่าทันโลกอะไรต่างๆ เหล่านี้ครับ
ประเด็นเหล่านี้ประชาธิปัตย์ไม่เคยตอบโจทย์ให้กับสังคมได้
หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือประชาธิปัตย์ไม่เคยฉายภาพอนาคตของประเทศไทย

การเลือกหัวหน้าพักครั้งนี้จึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ว่าหากผู้นำพักไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม
จะต้องเปลี่ยนวิธีคิดและวัฒนธรรมองค์กรใหม่ทั้งหมด
หากต้องการชนะให้ได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่ง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน